ส่วนดาบตำรวจนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
หมายและขับตามอยู่นะคะในขณะที่ขับตามอยู่ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุรถของตำรวจเนี่ย
พุ่งไปไปชนกับเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน
แต่มันมีปฏิหารเกิดขึ้นนี่จะเห็นรถตำรวจนั้น
ลูกศรสีแดงและเนี่ยค่ะรถคันสีเหลืองมาตัดหน้า
และรถของคุณตำรวจค่ะเสียหลักเข้าเกาะกลางถนนเลย
และไปหยุดอยู่ตรงที่เสาไฟฟ้าค่ะ ดูอีกสักครั้งนะคะเนี่ยค่ะ
หักหลบแบบเนี้ยแล้วไปชนเสาไฟฟ้าสภาพแบบเนี้ย
คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงคะดาบตำรวจนายเนี้ย
ที่ขับรถคันนี้ต้องมีบาดเจ็บกันบ้างล่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์
เมืองเพชรชบูรณ์นะคะหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
บากไทยสงฆ์ผู้บังคับหมู่ตมจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เดินออกมาจากรถหน้าตาเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีแม้แต่รอยถลอกเขาบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งดาบอนุเทพเชื่อว่ารอดตายครั้งนี้เพราะบารมีของเหรียญท้าเวสสุวรรณรุ่น
ปราบไตรภพของหลวงพ่อสุชาติวัดศิลาดอกไม้
ผู้บังคับบัญชาแจกให้กับลูกน้องทุกคน
ดาบอนุเทศ เก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้ช่องเสียบบัตรประจำตัวของตำรวจค่ะ
แล้วก็เอาห้อยคอไว้ทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่
รอดตายได้หวุดหวิดนะคะเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะ
เสียบไว้ที่บัตรห้อยคอของตัวเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะดาบอนุเทศค่ะฝากทิ้งท้ายด้วยว่ารถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ
และดาบก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อโบราณนะ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุฟาดเคราะห์รอดตายมาได้
ส่วนใหญ่ค่ะมักจะได้โชคกลับมา
อ่าดาบเขาฝากไว้แบบนี้ค่ะ
ยืนชี้รถตัวเองได้สบายเลยไม่เป็นอะไรเลยอะ